ของการชนะสูตรร่างของผู้เสียชีวิตนะครับทั้งร่างของเด็กและก็ผู้ใหญ่นั้น
วันนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในการที่จะชนะสูตรให้แล้วเสร็จนะครับ
เพื่อว่าที่จะได้ลำเลียงร่างส่งมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ดังนั้นไปติดตามการรายงานสดนะครับจากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ซึ่งจะรายงานสดมาจากโรงพยาบาลอุดรธานี ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็สั่งระดมทีมแพทย์ไว้ที่นั่น แพทย์ที่ทำการผ่าชนะสูตรศพของเด็กทั้งสิบขออภัยครับ
ของเด็กทั้งสามสิบเจ็ดคนรวมถึงผู้ใหญ่นั้น
เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เพื่อที่จะนำสู่หีบศพ
ในการที่จะนำส่งไปที่ บ้านของน้องทั้งหมด

อยู่ระหว่างการที่จะเตรียมการ
แล้วก็จัดขบวนที่จะนำส่งไป

ร่างของผู้เสียชีวิตตั้งแต่ช่วงเช้า
ได้ทำแพทย์นั้นได้ทำการเร่งผ่าชนสูตรศพ

ซึ่งเหตุผลที่ต้องทยอยนำศพมา
เนื่องจากสถานที่เก็บรักษาศพภาย
ในโรงพยาบาลนั้นมันยังไม่เพียงพอ

และทยอยทำการผ่าชนะสูตร

เพื่อที่จะรอขนย้ายพร้อมกันทั้งหมด
หลังชนะสูตรศพเสร็จโดยญาตินั้นไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลซึ่งเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะเป็นผู้ออกใบมรณบัตรให้เพื่อให้เจ้าหน้าที่มู
ให้กับครอบครัวโดยล่าสุดตอนนี้มีรายงานข่าวบอกนะคะว่าศพของคนก่อเหตุ
คือสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบนั้น

จุดเดียวกันกับผู้เสียชีวิต

เนื่องจากเจ้าหน้าที่กังวลว่าจะกระทบกระเทือนจิตใจ

ที่เกิดจากการกระทำของสิบตำรวจเอกปัญญาเอง

ความปลอดภัยครอบครัวของเจ้าตัวด้วย

อุดรธานีโรงพยาบาลเพชรบุชบูรณ์โรงพยาบาลสกลนครโรงพยาบาลจังหวัดเลย
และโรงพยาบาลใกล้เคียง มาทำการผ่าพิสูจน์โดยมีการใช้เครื่อง
ซเรย์โมบายและบางส่วนนั้นผ่าเอากระสุนออก
ซึ่งตอนแรกต้องการระดมหมอนิติเวชกว่าสิบคนเพื่อที่จะทำให้แล้วเสร็จ
แต่ปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้ใช้หมอนิติเวศห้าถึงหกคนเท่านั้น
ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วซึ่งตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าตอนแรกคิดว่าการผ่าชนะสูตรจะใช้เวลานาน
แต่ปรากฏว่าหมอที่ระดมมานั้นช่วยกันสามารถทำให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
จนถึงตอนนี้ก็ครบทั้งสามสิบเจ็ดบวกหนึ่งศพแล้ว
ซึ่งศพทั้งหมดมีการระบุตัวอัตลักษณ์บุคคลไว้
แล้วถึงสองรอบตั้งแต่ที่เกิดเหตุและโรงพยาบาลนากลาง
ทำให้สามารถระบุได้ว่าใครเป็นใครและเสร็จสิ้นแล้ว
โดยตอนนี้คาดว่าจะส่งศพให้กับญาติได้เรียบร้อยแล้ว
ฟังเสียงของรองนายกรัฐมนตรีครับ ต้องชื่นชมเนี่ยเดี๋ยว หัวหน้าทีม นิติเวชนะครับเราเริ่มงานตั้งแต่หกโมงเช้า คุณหมอ อย่างเช่นท่านนี้ก็มาจากลำปาง
คุณหมออีกสองท่านก็มาจากสกลนคร อีกท่านหนึ่งก็มาจากเลย และอีกท่านหนึ่งมาจากเพชรบูรณ์ก็ระดมกันมา ตอนแรกเรานึกว่าจะระดมสักสิบคน
ปรากฏว่าตอนนี้มีอยู่ห้าหกคนจัดการเรียบหมดแล้วนะครับ
ชนะสูตรครบทุกคนจะส่งกลับไปที่หนองบัวลำพู

ร่างของทุกคนจะถูกส่งกลับไปที่ที่บ้านที่บ้านเขา
เมื่อช่วงสายผมเดินทางไปที่มูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี
ซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษาศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมด
วันนี้ทราบว่าศพของเด็กที่ถูกยิงเสียชีวิตทั้งยี่สิบสี่ศพนั้น
ได้ทำการผ่าชนะสูตรศพเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืน
ซึ่งภายหลังจากที่ศพเดินทางมาถึง
หมอนิติเวชของโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ได้เริ่มทำการผ่าชนะสูตรศพเลยทันที

ไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกอาวุธปืน
แต่เสียชีวิตจากการถูกอาวุธมีด
ทำให้อาจจะไม่ต้องชนะสูตรศพมากมายนัก
โดยช่วงเช้าของวันนี้หลังชนสูตรศพของทั้งหมดเสร็จ
และมีการบรรจุศพแล้วก็เตรียมนำส่งให้ญาติเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงของหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรม

เสร็จไปแล้วเด็กประมาณยี่สิบสี่ศพ
ที่เหลือประมาณผู้ใหญ่ประมาณสิบสามศพ

ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พร้อมนำส่งให้ญาติแล้ว
วันนี้จะให้เสร็จก่อนเที่ยงใช่ไหมฮะ อ่า ก็ใช่ครับ

ถ้าคุณหมอก็ทำเร็วแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะใส่ลง
แล้วกลับไปเพื่อให้ญาติเขารอที่นั่นเลย
เลยไม่ต้องมาที่นี่เอกสารเดี๋ยวเราไปทำที่นู่นให้ที

ตอนนี้ศพศพอยู่ที่โรงพยาบาลเข้าตู้เย็น
เพื่อเราจะได้เอาเสื้อผ้าไปใส่แต่งตัวให้เขา
แล้วเราจะเอาใส่โรงเด็กที่โรงพยาบาลศูนย์อีกทีหนึ่ง

เหลือผู้บาดเจ็บรักษาตัวในโรงพยาบาลทั้งหมดเจ็ดคน
กระจายรักษาที่โรงพยาบาลนากลางหนึ่งคน
โรงพยาบาลอุดรธานีหนึ่งคน
และโรงพยาบาลหนองบัวลำพูอีกห้าคน
ทั้งหมดได้รับการผ่าตัดตั้งแต่เมื่อคืน

บางคนมีอาการทรงตัวตามลำดับ

บาดแผลที่พบอยู่บริเวณที่ศีรษะเป็นส่วนใหญ่

พบบาดแผลที่ศีรษะหนึ่งคนและกระดูกต้นคออีกหนึ่งคน
ซึ่งวันนี้จะมีการย้ายตัวเด็กที่ได้รับบาดเจ็บ
และรักษาตัวที่โรงพยาบาลนากลาง
ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
ซึ่งแม่นั้นได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัวต่อ
และต้องการให้แม่กับลูกได้อยู่ด้วยกัน
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดนั่นเองครับ

ตอนนี้ขั้นตอนในการผ่าชนะสูตรศพนั้น

ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิต่างในพื้นที่
ของอุดรธานีและพื้นที่หนองบัวลำพู

เพื่อที่จะขึ้นรถกว่าสามสิบคันเป็นขบวนใหญ่
เพื่อที่จะเคลื่อนไปที่ องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์
ซึ่งตรงนั้นจะมีญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมดในการรอรับศพอยู่ที่นั่นและทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ นะครับขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะฮะอย่าง ที่บอกไปนะครับ ค่ะ
ว่าร่างทุกร่างเมื่อชนะสูตรเสร็จแล้ว
ก็จะรวมกันอยู่ที่มูลที่ส่งเสริมอุดรธานีก่อน
จากนั้นก็ถึงจะมีการเคลื่อนขบวนศพ
ตรงอบตอุทัยสวรรค์ก็จะมีบรรยากาศ
ของผู้เป็นพ่อแม่เป็นญาติมารอรับศพอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าพ่อแม่ไม่ต้องไปรับศพที่โรงพยาบาลนะคะ